ไทยในออสเตรเลียครับเขา ก็เกาะติดการเมืองอย่าง เหนียวแน่นค่ะ อืม
และมีเพลงมาให้ด้วยกับครม.ชุดใหม่ เดียวดายอาดูรสิ้นสูญแล้วทุกทุกสิ่ง ประชาชนทอดทิ้งจากไปแสนไกลสุดไกล จำใจ

ของคุณพันนิดาสเวตาลัยครับ
เสวตาใส เออเสวตาใสนะ
เสวตาใส เสวตาใสเป็นเพลงเศร้า

มามาแปลงเสียดสีการเมืองแหละ
มีอะไรนะมาเฟียด้วย

เขาบอกว่าเป็นเพลงไว้ต้อนรับนายกและคอรมอ

คนก็ไปคอมเมนต์ชื่นชมพี่เขากันเยอะเลยว่า